ในวันพรุ่งนี้ครับกรมบัญชีกลางเขาจะมีการโอนเงินเป็นสวัสดิการ
ให้กับผู้ที่สูงอายุอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาท
ในการเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางไปรักษาสุขภาพแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลครับ
นางสาวสุธิรัฐรัตนโชธนะฮะเป็นอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ก็เปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมคือพรุ่งนี้เนี่ย
กรมบัญชีกลางจะโอนเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกหนึ่งมาตรการอีกหนึ่งวงเงินก็คือ
มาตรการช่วยเหลือค่าเดินทางไปรับการรักษาพยาบาล
และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่อายุครบ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ก็จะโอนให้ระหว่างธันวาคมปีนี้ถึงกันยายนปีหน้า

จ่ายครั้งเดียวจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม
ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้มีสิทธิ์ที่อายุครบ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
จำนวน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
ส่วนผู้มีสิทธิ์ที่ลงทะเบียนเพิ่มเติมภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน
จะได้รับบัตรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
และได้รับเงินช่วยเหลือวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าครับ
หลังจากนั้นผู้ที่มีสิทธิ์รายใดที่มีอายุครบ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์
ก็จะได้เงินทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนเกิด

กรมบัญชีกลางย้ำนะฮะว่า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะมีการโอนเงินช่วยเหลือค่าเดินทางไปรับการรักษาพยาบาล
แล้วก็จะตรงกันกับวันที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ก็อาจจะมีคนไปเยอะนะ
ระวังกันด้วยก็ไม่ต้องรีบไปกดนะฮะ
อาจจะมีคนที่ไม่สะดวกบ้างในการถอนเงิน
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเงินนี้ไม่จำกัดเวลา
เข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าพอหมดวันปุ๊บ

ไปเอาวันไหนก็ได้คุณผู้ชมไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือไปปีหน้าก็ได้เงินก็ยังอยู่นะฮะ
ถอนวันไหนก็ได้นะจะเอาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านทงฟ้าประชารัฐ
หรือว่าร้านเอกชนอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ
คณะรัฐมนตรีจะมีการประชุมเพื่อมีมติเห็นชอบ

ให้กับประชาชนที่ซื้อสินค้าผ่านบัตรเดบิต
อัตราร้อยละห้าของทุกรายการยกเว้นเหล้าเบียร์บุหรี่
กำหนดวงเงินซื้อสินค้าสูงสุด สองหมื่น บาท
และคืนภาษีไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ